ที่สงขลาเกิดเหตุเพื่อนบ้านปืนดุครับ
กระหน่ำยิงจ่าสิบเอกอดีตสารวัตรทหาร
จนเสียชีวิตคาโต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากการกระทบกระทั่งกัน
ของผู้ตายกับมือยิง
คือมือยิงเลี้ยงหมา

และมีปัญหาทะเลาะกันกระทบกระทั่งกัน
หมาของนายกับไก่ของเราเนี่ย
มาโดยตลอดจนถึงจุดแตกหัก
ที่เกิดการฆ่ากันจนตายนะครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ลงตรวจสอบในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณเล้าไก่หลังบ้าน
บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกทับสอง หมู่หก
บ้านบ่อระกำที่ตำบลพระวงศ์อำเภอเมืองสงขลาครับ
ผู้เสียชีวิตคือจ่าสิบเอกเรวัตเรืองช่วยอายุ ห้าสิบเก้า ปี

นั่งอยู่แล้วก็หงายหลังบนม้าหินอ่อนเนี่ยนะครับ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามอมอมาจากข้างหลัง

กระสุนถูกบริเวณลำคอและก็ศีรษะ

ตำรวจตรวจที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่หนึ่งปลอก
หัวกระสุนหนึ่งหัวเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ

ทราบว่าคนยิงก็คือนายประมุกจิตจันทร์หรือว่านายดำอายุ สี่สิบเก้า ปี
ซึ่งมีบ้านพักอยู่ติดกับที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
หลังก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ชาวบ้านในระแวกเกิดเหตุให้ข้อมูลนะครับว่า
ช่วงเย็นวานนี้จ่าสิบเอกเรวัต
ตั้งวงดื่มกินเบียร์กับเพื่อนบ้านจนถึงค่ำ
เพื่อนบ้านก็แยกย้ายกันกลับไปก่อนนะฮะ
จ่าสิบเอกเรวัตนั่งดื่มต่ออยู่คนเดียว
จากนั้นนี่ครับนายประมุกฮะเดินถือปืนมาทางหลังบ้าน
และกระหน่ำยิงมาจากข้างหลัง
จนจ่าสิบเอกเรวัตเสียชีวิตทันทีนะครับ

นายประมุกคนก่อเหตุมามอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
มนะคะเอามามอบให้กับตำรวจเป็นของกลาง
นายประมุกรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา

วันนั้นน่ะตั้งใจเลยนะ
จะไปเคลียร์ปัญหากับจ่าสิบเอกเรวัตผู้ตาย
ที่นั่งตั้งวงดื่มเบียอยู่กับเพื่อนบ้านสามคน
อยากจะเคลียร์ปัญหาเรื่องที่หมาของเขาถูกวางยา
ตายไปสองรอดมาสอง
แต่จังหวะที่ตอนที่เขาจะเข้าไปเคลียร์จะเข้าไปคุยอะ ครับ
จาสิบเอกเรวัตพูดออกมาเลยบอก

เพื่อนที่นั่งร่วมวงตั้งวงดื่มเบียกันอยู่ก็ลุกออกไปเลย
แล้วจ่าสิบเอกเรวัตล้วงมือเข้าไปที่เอว
ทำท่าทางคล้ายกับจะชักปืนออกมา
เขาก็เลยชิงยิงก่อนค่ะเพราะเขาเองก็พกปืนมาด้วย
รับว่าตอนนั้นสติหลุดแล้ว
พอก่อเหตุเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปซ่อนตัวในป่า
นายประมุกบอกด้วยว่าจริงแล้วเนี่ยเขานับถือจ่าสิบเอกเรวัต

แล้วต้องการเข้าไปเคลียร์ปัญหาจริงไม่ได้คิดจะยิง
แต่ที่ต้องเอาปืนไปด้วยเนี่ยมันมีเหตุผล
เพราะเขารู้ว่าจ่าสิบเอกเรวัตพกปืนติดตัวตลอดเวลา
และจากคำพูดที่ผู้ตายบอกว่าใครไม่เกี่ยวให้ถอยไป
เขาก็คิดสระตะเอาเองเลยว่าตั้งใจว่าจะยิงเขา
ชักปืนมายิงเขาแน่เขาเลยชิงยิงก่อน
แล้วก็ให้การด้วยว่าทนไม่ได้เพราะว่าผู้ตาย
ด่าทอเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็ด่าพ่อล่อแม่เขาด้วย
เขาจะจะทุบค้างอย่างนี้ครับจะเข้าไปคุยแล้วก็บอกว่าใครไม่เกี่ยวถอยไป มืออยู่อย่างนี้ครับ
แล้วก็ผมก็แกเป็นคนที่ยังไงอะพกปืนประจำอะ
ว่าครับแกเที่ยวคนก่อนผมว่าไม่ค่อยดี
พันธุ์ตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการ
บอกนะคะว่าผู้ต้องหาสารภาพแล้ว

ปัญหาก็เรื่องจากหมากัดไก่กับหมาถูกวางยานี่แหละ
ส่วนที่อ้างว่าผู้ตายล้วงมือเข้าไปที่เอว

ตำรวจยืนยันแบบนี้ค่ะว่าในที่เกิดเหตุ
ไม่มีปืนของผู้ตายค่ะ ผู้ตายไม่ได้พกปืนนะคะ ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ต้องหาจะอ้างอะไรก็ได้

อีกอย่างบาดแผลที่ถูกยิงเห็นบอกว่ายิงมาจากข้างหลังด้วย

เรื่องนี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก็แล้วกันนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น

แล้วก็พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองสงขลาแล้วนะคะ

คุณผู้ชมฮะวันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่ม
ก็เดินทางไปบ้านที่เกิดเหตุ
ก็ยังคงพบคราบเลือดบนเก้าอี้
ที่ผู้ตายถูกยิงเสียชีวิตตรงเก้าอี้ตรงนี้นะครับ
ข้างเก้าอี้มีขวดเบียร์จำนวนมากนะครับ
โดยจุดที่ผู้ตายถูกยิงนั้น
อยู่ห่างจากเล้าไก่ของผู้ตายเพียงยี่สิบเมตรครับ

คือนางซินีนาฏศรีชัยอายุห้าสิบสี่ปี
เล่าให้ฟังบอกว่าจ่าสิบเอกเรวัตหรือว่าผู้ตาย
มาเช่าเช่าที่ด้านหลังบ้านของเธอ

เล้าเลี้ยงไก่เนี่ยก็อยู่หลังบ้านของนายประมุกผู้ก่อเหตุนะครับ
ระยะหลังนายประมุกกับจ่าสิบเอกเรวัตเริ่มมีปัญหากัน
เนื่องจากนายประมุกเขารำคาญเสียงไก่คุณ
ไก่ร้องไก่ขันอะไรรำคาญหมดนะฮะ
ขณะที่ไก่ของจ่าสิบเอกเรวัตเนี่ย
ก็ถูกสุนัขของนายประมุกเข้ามากัดตายนะครับ
จ่าสิบเอกเรวัตจึงได้นำตะข่ายมากั้นไว้เหมือนเป็นคอกเนี่ยนะฮะ
แต่สุดท้ายก็ถูกนายประมุกเนี่ยนะครับ
เอามีดมาฟันตะข่ายเล้าไก่จนได้รับความเสียหาย
แล้วก็มีไก่ถูกสุนัขของนายประมุกเข้ามากัด
ไก่ก็ตะเลิศหนีออกไปจากเล้ากว่าเจ็ดสิบตัวนะคุณ
นี่ครับจนกระทั่งวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมานะครับ
นายประมุกได้มาหาจ่าสิบเอกเรวัตที่เล้าไก่
เรื่องที่ว่าสุนัขของนายประมุกถูกวางยา
แต่ไม่เจอจ่าสิบเอกเรวัต
และได้กล่าวหาว่าเจ้าของบ้านคนนี้
มีส่วนรู้เห็นในการวางยาสุนัข
เธอก็ปฏิเสธไปนะบอกว่าไม่มีใครไปวางยาของนายหรอก
นายประมุกนะฮะแต่นายประมุกไม่ฟัง
มีการยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าหลายนัดครับ
ไปฟังเสียงเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้หญิงฮะ

ก็คือได้ยินเสียงปืนก็คือตกกระใจแล้วก็วิ่งเข้าห้องลูกสาวแล้วล็อก

ยังคิดว่าเขายิงขู่
ไม่คิดว่าเขายิงครูเลยไม่คิดเลย
แต่ได้ยินเสียงเขาวิ่งออกทางข้างบ้าน
ก็คิดว่า มันต้องมันต้องเข้ามาทำอะไรเราแล้ว

แล้วก็ย้ายแล้วแต่ว่าซึ่งคนที่เขาไม่ชอบอยู่แล้ว
เขาก็ยังยิงอะไรเข้าไปในป่ายางอยู่อย่างนั้นเนี่ย
โอ้นี่แหละฮะนอกจากป้าซีนีน่าจะให้สัมภาษณ์

ที่ป้าถูกผู้ก่อเหตุบุกเข้ามาต่อว่า
ก่อนจะเกิดเหตุกันยิงกันตายอีกนะฮะ
ซึ่งในคลิปเสียงจะได้ยินว่านายประมุกพยายามถาม
ถามป้าว่าใครใครวางยาเบื่อสุนัขครับ
ไปฟังคลิปเสียงนั้นกันนะฮะ
เบลแม่เบล ไม่แต่ถึงเราเหมือนกันนี้เรามุนตรงนี้เราไม่ได้โดนเรื่องอะไรที่นี้ ไอ้ยามึงไงไอ้มึงมันไม่ เอาเราไม่ มึงไม่ทำอะไรหยุด มึงเอาจากไหนมึงทำอะไรมึง เราบอกเผื่อไปแล้วไปโดนเรื่องอะไรที่ อย่ามาซัดกัน
จริงนี่ อะ

ออก ออกไป เมดอกแล้ว กาก็ได้
เออมันต้องไม่รู้เรื่องที่เนี่ย ต้องไม่รู้เรื่องอะไรที่นี้ แรงไหนมีเหตุผลมังนะไม่ใช่มาถึงก็มาตีดาด่ามันนี่
โอ้โหนี่แหละฮะเป็นคลิปเสียงขณะที่นายประมุกมาหาป้าสินีนาฏด้วยอารมณ์เดือดดานนะ
แล้วก็มาถามว่าใครวางยาเบื่อสุนัขเขานะครับ

ขณะที่เจ้าของร้านขายของที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเธอได้ยินเสียงปืนขึ้นหลายนัดนะ
ถือปืนสั้นหนึ่งกระบอกปืนยาวอีกหนึ่งกระบอก

ซึ่งตอนนั้นเธอตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกนะครับ
แต่ว่าได้ยินเล็กๆได้ยินดังกันคนเด็กมันยังจุดคล้ายๆกับว่าลูกบอลปีไหมเข้าใจว่าเอ้าจุดบอลก็แล้วลาวไม่คิดว่าเป็นปืนนะนะก็ได้ยินได้ยินสีนัดดอกนะแต่ว่าคือความเพื่อก็ว่ามันยิงเขอะไรแบบนี้นะคือว่าจอยิงเขมันได้ยินแต่บางคนว่าได้ยินสามนัดมันคือปักปักปักมันรั่วไปนั่นแหละลูกตอนนั้น
ไปอยู่ตรงนี้พอได้ยินเสียงปืนก็ถึงสักเดียวพ่อยิงเสียงปืนเสร็จพอได้ยินปืนเสร็จก็ส่วนที่ยิงกันยิงเดิน

ตึงก็เล้งได้มีสเม็ดก็คือจับความไม่ได้
ก็เร่งเรสนะ ถือตั้งปืนท่านปืนยาวออกมา
ตอนยิงกันเขาเข้าทางหลังใช่ไหมมันเขาวิ่งออกทางเนี้ย
และต่อมานะครับทีมข่าวก็ไปสำรวจตรวจสอบ
ก็พบว่าแสลนดล้อมเล้าไก่ตรงนี้
ลักษณะเหมือนถูกของมีคมหรือมีดเนี่ย
กรีดนะครับได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมดเลย

นี้นะฮะเล้าไก่นี้มีไก่กว่าร้อยตัว
แต่ตอนนี้ถูกสุนัขของนายประมุกเนี่ย

ไก่หนีตะเลิศไปกว่าเจ็ดสิบตัวแล้วฮะ
เหลือไก่ชนแค่เพียงสามสิบตัว
ที่ยังอยู่ในเล้านี้เท่านั้นนะครับ

ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับนางริน
ซึ่งเป็นภรรยาของนายประมุกผู้ก่อเหตุนะครับ
นางรินก็เปิดใจกับทีมข่าว

รำคาญเสียงไก่ของจ่าสิบเอกเรวัตมาจริง

ก่อนหน้านี้เล้าไก่อยู่ติดกับบ้าน
ก่อนที่จะยอมย้ายออกไปห่างบ้าน
แต่มันก็ยังได้ยินเสียงไก่อยู่

พอมันขันตอนเช้าเนี่ยขันเสียงดังฮะ
และบางจังหวะมันไม่ได้ขันเฉพาะตอนเช้า
ดึกดื่นก็ขันขันจนนอนไม่หลับนะฮะ
ที่ผ่านมานะครับสามีของเธอพยายามไปเจรจาพูดคุย
จ่าสิบเอกเรวัตย้ายไปเลี้ยงที่อื่น
หรือไม่ก็หยุดเอาไก่มาเพิ่มเพราะตอนนี้มันมีเป็นร้อยตัวนะฮะ
แต่ผู้ตายก็เพิกเฉยมาโดยตลอดนะครับ
กระทั่ง สามสี่ วันที่ผ่านมานี้นะฮะ
สุนัขที่บ้านก็มีอาการผิดปกติ
นอนชักน้ำลายฟูมปากไปสามตัว

แต่สุดท้ายสุนัขตัวที่สามีรักหนึ่งตัว

วินิจฉัยว่าถูกวางยา
เพราะว่ามีสารพิษจำนวนมากอยู่ในท้องนะครับ

ใช่มันมีอาการซึมฮะเดินไม่ค่อยไหวแล้วครับ
เพราะมันเพิ่งโดนวางยามันเหมือนกัน

เป็นสุนัขตัวที่ผู้ก่อเหตุรักและผูกพันมากที่สุด

ก็คาดว่าผู้ตายคงแค้น

เพิกเฉยไม่แก้ปัญหาเรื่องไก่สักที
ทีนี้ฮะสามีของเธอ
ตัดสินใจในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ

ยังไงก็ตามตำรวจก็ต้องหาหลักฐานในการเอาผิดทุกอย่างแล้วนะครับ
ส่วนบรรยากาศงานศพของคนตายนะฮะคือจ่าสิบเอกเรวัตครับ
ครอบครัวนำไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดคลองเปล
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ในพิธีรดน้ำศพก็มีบรรดาเพื่อนอดีตทหาร
แล้วก็คนที่รู้จักมาร่วมแสดงความเสียใจจำนวนมากนะครับ
เราได้พูดคุยกับนางธัญญารัฐเรืองช่วยอายุห้าสิบสองปี

บอกว่าเธอตกใจมากกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นครั้งนี้
โดยก่อนสามีจะออกจากบ้านไปดูไก่ที่เล้าเนี่ย
ได้บอกกับเธอบอกว่าจะไปไม่นาน
แล้วก็ได้ขอหอมหน้าผากของเธอนะครับ
ซึ่งเธอก็ไม่คิดว่าสามีจะถูกยิงเสียชีวิต
ที่ผ่านมาถามว่าเธอพยายามเตือนสามีไหม
ก็เตือนนะเตือนมาตลอดครับ
เรื่องไก่เนี่ยเตือนสามีบอกว่าอย่าเลี้ยงอีกเลย
มันจะไปสร้างศัตรูให้กับคนอื่นเปล่านะฮะ
แต่สามีก็ไม่ฟังสามีขอเลี้ยงไก่ต่อ
เพราะสามีเองก็รักไก่มาก

ฝั่งนี้เขาก็รักไก่มากนะครับ
ลอดว่าไม่ให้เลี้ยงไม่สนับสนุนให้เลี้ยง
มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ขอร้องตลอดว่าให้เลิกเลี้ยงได้ไหมไก่เขาให้เขาเตือนตลอดเตือนทุกวัน
ทุกเวลาด้วย เขาบอกไหมฮะเขาทำไมเขารักใจ พ่อบอกว่าพ่อรักพ่อขอได้ไหมพ่อพ่อรัก พ่อความสุขของพ่อขอได้ไหม มันเป็นความสุข
เขาก็เล่าบ้างแต่เขาก็เล่าไม่หมด

ว่าเนี่ยเขารำคาญเสียงอะไรแบบนี้
พ่อก็ย้ายให้แล้วอุตส่าห์ข้ามไปป่ายางแล้ว

กาขังแล้วทำทุกอย่างแล้ว
ฟันแสลมแล้วก็ขโมยไก่

แล้วตอนนั้นพ่อไม่โกรธเหรอ
พ่อก็โกรธแต่พ่อก็ทำใจพ่อไม่อยากมีเรื่อง

เลี่ยงทุกอย่างโดยที่ว่าไม่อยากมีเรื่องทั้งสิ้น
และไม่อยากให้ทำให้เจ้าของบ้านเขาเดือดร้อน